ฉันต้องไปขอเลขเด็ด

เพราะว่าเป็นจำนวนนะคะปี

คอลอตเตอรี่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือฮากัน
เพราะว่าเขาก็บอกว่าแม่การะเกดมาใบ้หวยนะคะ

คือจริงมันเป็นส่วนหนึ่งของบทละครนั่นแหละ
แล้วก็แม่กรเกดมีการตอบคำถาม
เดี๋ยวไปขึ้นรูปเต็มหน่อยซิดูซิว่ามีอะไรให้ดูกันบ้างนะคะ

ตอนที่เขาพูดคุยกันนะคะกับโกสาปาน

ห่างจากสมัยปัจจุบันกี่ปี
การะเกดก็ตอบไปว่า สามร้อยยี่สิบเก้า
ปีค่ะ เสียงแบบ นี้เลยสามร้อยยี่สิบเก้า ปี เจ้าค่ะ
นะคะ อ่าก็เป็นที่มาของเลขสองเก้า
เอาว่าไปพี่แจ๊คสามสองเก้าเนี่ยมันเลขที่บ้านดิฉันเลยนะ
ทำไมดิฉันไม่มีโชคไม่ ตามตามสคริปต์เขาบอกว่าคอหวยอันเดอร์กราว
ค่ะ ประมาณนั้นแหละ เขาเต้นเขาเต้น underground เหรอคะ นะคะ
ที่เป็นแฟนคลับของแม่หญิงการะเกดรวมไปถึงติดตามดูต่างก็ถูกหวยกันนะคะ
แล้วต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเบลล่าซึ่งล่าสุดเบลล่านะคะก็
ปิดอินสตาแกรมหนีแล้วเหรอ ไม่ไม่นางก็โพสต์แบบแท็กตอบมากมาย
มันเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่านะของแบบนี้คุณผู้ชม

สาวกแม่กรเกดได้เฮส่วนสาวกแบมแบมก๊อตเซเว่นล่ะพี่แจ๊ค
โอ้โหตอนก่อนที่หวยจะออกเนี่ยก็มีการเกรงกันมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะคะทะเบียนรถที่นั่งไปเกณฑ์อาหารนะคะ
ทะเบียนรถแปดหกแปดเก้านะคะรวมไปถึงเลขลำดับที่นะคะห้าเจ็ดเจ็ดนี่ค่ะเอาทุกอย่างเลยนะคะ

ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งรอบอก แปดสิบสาม แล้วก็ แปดสิบหก นะคะ
ก็ถูกเอามาตีเป็นหวยซึ่งใครก็คิดว่ามันจะถูกปรากฏว่ามันแหกโค้งไปค่ะ
แต่ก็ว่าไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าล่าสุดอะไรรู้ไหมคะ
แฟนคลับตาดีประกาศชัดว่าฉายาแบมแบมของขลังยังคงอยู่
เพราะตัวเลขรอบตัวของนักร้องหนุ่มในโฆษณาโทรศัพท์มือถือนี่แหละค่ะ
ที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ก็ยังเห็นอีกนะคะ

เอิญไปตรงกับเลขงวดนี้พอดีนี่ไง
เออ อย่าว่าแบมแบมนะถึงว่ามาเกณฑ์ทหารเลขไม่โดนเนี่ยก็ยังมีเลขในโฆษณา

สรุปแล้วนะคะการแบบทายหวยเกิดจากการจินตนาการจินตนาการขั้นสุดนะคะ